สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจาก
ให้บรรดาปวง

ทำไมไม่เตรียมอะ
ก็สวัสดีปีใหม่กับทุกท่านเลยนะครับ

มาเจอกับตลอดข่าวของเรา

ร่ำรวยเห็งสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ปีใหม่แบบนี้เชื่อว่าหลายคนก็อยากจะได้อะไรใหม่

บ้านใหม่รถใหม่ตู้เย็นใหม่ทีวีใหม่ที่นอนใหม่หม้อหุงข้าวใหม่

ถ้าอย่างนั้นคงต้องหลายปีใหม่เลย ปีใหม่เดียวคงไม่
ก็อาจจะทำได้ก็ได้นะเออหวังอยู่
เอาล่ะในช่วงนี้นะครับตลอดข่าวรับปีใหม่แบบนี้
เดี๋ยวเราจะไปรวบยอดกันเลยในปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย
ตลอดข่าวของเรามีอะไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของของกิน
เออช่วงนี้ขอเน้นไปที่ของกินหน่อยนะคะ
เรานำเสนอไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นของกินแปลก
ของกินอร่อยของกินโบราณที่หาทานได้ยากมากมายเหลือเกินนะคะ
แต่ว่าข่าวแรกวันนี้เดี๋ยวพาไปดูรวบรวมของกินเมนูที่ทำจากปูนา
โอ้โหปูนานี่เขาบอกว่าไปทำได้หลายต่อหลายเมนู
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยว่ามีเมนูไหนที่เด็ดในปีที่ผ่านมาครับ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเทศบาลหนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลก
หรือที่เรียกกันว่าตลาดใต้พากันนำปูนาออกวางขายกันอย่างคึกคัก
ปูนาแบบสดหรือที่ปรุงสำเร็จเป็นอาหาร

ส่วนปูนาก็ไม่ได้หามาจากที่ไหนเพราะมีชาวนานำมาขายส่งให้
เนื่องจากช่วงนี้ตามพื้นที่ไร่นาเริ่มมีปูนาออกมาจำนวนมาก
ซึ่งปูนาถือว่าเป็นศัตรูกับต้นข้าว
ทำให้ชาวนาพากันจับปูมาขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
พร้อมยังรับประกันด้วยว่าปูนาที่จับได้ปลอดสารเคมีแน่นอน
คือปูนาต้ม ราคาถุงละ ยี่สิบ บาท
และปูนาดองขายถุงละ ยี่สิบ บาทเช่นกัน
นอกจากนี้ยังมีหลากหลายเมนูจากปูนาให้เลือกซื้อ
ไม่ว่าจะเป็นหลนปูนาปูนาชุบแป้งทอด
ยำปูนาและยำหน่อไม้ใส่น้ำปู
ส่วนชาวบ้านในหมู่บ้านเอื้ออาทรอำเภอเมืองสุรินทร์
ที่มีบ้านเรือนอยู่ติดกับทุ่งนา

พากันออกลุยทุ่งนาขุดปู
หลังเก็บเกี่ยวข้าวซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ปูนาโตเต็มวัย
เนื้อในมีมันเยอะเมื่อนำมาประกอบอาหารได้รสชาติที่หอมมันอร่อย
วันนี้เลยขอแนะนำเมนูเด็ดของคนพื้นถิ่นอีสาน
นั่นก็คือลาบปูนาอาหารที่หากินได้ไม่ง่ายนัก
เนื่องจากมีขั้นตอนและวิธีการทำที่ยุ่งยากไม่ใช่น้อย
นายวิศนุกวางทองบอกว่าหลังขุดปูนาได้มากพอสมควร
ก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดจากนั้นนำไปแกะเอาแต่เนื้อปู
ส่วนกระดองแค่เอาแต่มันปูใส่ถ้วยไว้ก่อน
จากนั้นนำเนื้อปูไปตำให้ละเอียดใส่ตะไคร้ลงไปตำรวมกัน
เพื่อดับกลิ่นคาวปู จากนั้นตักเนื้อปูมาใส่ตะแกรงกรอง
เติมน้ำผสมลงนิดหน่อยแล้วคันเอาน้ำปู
แล้วนำกลับไปต้มใหม่อีกครั้งทำแบบนี้ไปจนกว่าเนื้อปูจะหมดน้ำ
เมื่อได้เนื้อปูที่คันเสร็จก็นำไปตั้งไฟอ่อนๆเคี่ยวจนแตกมันข้น
ก็นำมันปูที่อยู่ในกระดองเทลงไปรวมกัน
เพราะความอร่อยจะอยู่ที่มันปูในกระดองนั่นเอง
หลังจากที่เคี่ยวน้ำปูสุกจนได้ที่แล้ว
ก็นำมาพักไว้ให้เย็นก่อนนำไปปรุงเป็นลาบปูนาต่อไป
ส่วนขั้นตอนวิธีการปรุงลาบปูนานั้นก็ไม่ได้ยุ่งยาก
ใช้วัตถุดิบขั้นตอนเหมือนการทำลาบอีสานทั่วไป
วิธีการทำนำพริกผงข้าวคั่วหอมซอยน้ำปลา
พร้อมบีบมะนาวใส่ลงไป จากนั้นคนให้เข้ากัน
ปรุงรสชาติตามชอบนำผักที่หั่นเตรียมไว้ใส่ลงไปเป็นขั้นสุดท้าย
ก็จะได้ลาบปูนารสเด็ดสุดยอดอาหารอีสาน
ที่นานครั้งจะมีโอกาสได้กิน
ยิ่งถ้าได้กินกับข้าวหอมมะลิร้อน
ขอบอกเลยว่าแซ่บไม่รู้ลืมกันเลยทีเดียวครับ
เป็นเมนูเด็ดที่ทำมาจากปูนา
แล้วก็ไม่ได้หาทานได้ง่ายด้วยนะคะต้องบอกแบบนี้
เห็นแล้วกลืนน้ำลายดังเอือกเลย

เพราะว่าเราเคยนำเสนอไปในช่วงปีที่ผ่านมาแล้ว
แล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเมนู
หลายเมนูดีกว่า เป็นเมนูที่เป็นสูตรโบราณ เออหลายเมนูเลย

ก็เป็นเมืองโบราณไงมีประวัติเก่าแก่เลยทีเดียว
ไปดูกันหน่อยนะครับเมนูเด็ดเขาบอกว่า
เอาล่ะจะเป็นคู่หูไหนไปดูกันครับ
ขายเมี่ยงคำที่อร่อยที่สุดในหมู่บ้าน
ในตำบลปากแควอำเภอเมืองสุโขทัย
การันตีด้วยอายุคนขายสองคน
รวมกันแล้วถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปีค่ะ
ร้านนี้เป็นของนางสาวนกเล็กเชยสุกอายุ แปดสิบสอง ปี
และนางสาวสุดใจเชยสุกอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
ยายนกเล็กเล่าว่าตัวเองและยายสุดใจซึ่งเป็นน้องสาว
เมี่ยงคำมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี
ตามงานวัดต่างตั้งแต่ห่อละห้าสิบสตางค์
โดยยายสุดใจจะเป็นคนห่อเมี่ยงหมักหรือเมี่ยงแห้ง
และยายนกเล็กจะห่อเมี่ยงคำหรือเมี่ยงสด
ขายมานานแล้วกว่า ห้าสิบ ปี
ปัจจุบันขายในราคาห่อละ ห้า บาท
เพราะวัตถุดิบมีราคาแพงขึ้นค่ะ
แต่ละวันจะขายได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อรายจ่ายประจำวัน
เคล็ดลับความอร่อยคือการเลือกวัตถุดิบที่สดใหม่

ทั้งการคั่วถั่วคั่วมะพร้าวเคี่ยวไส้เมี่ยง
จึงทำให้รสชาติของเมี่ยงมีความอร่อย
จนเป็นที่ถูกใจของลูกค้าตั้งแต่สมัยสาวๆจนมาถึงปัจจุบันค่ะ
หากผ่านไปที่สุโขทัยก็แวะไปชิมเมี่ยงอร่อยๆของคุณยายทั้งสองคนกันได้นะคะ
ไปกันอีกหนึ่งร้านบริเวณหลังวัดปากน้ำอำเภอสวรรคโลก
ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของนายรุนจำนวนอายุ แปดสิบเจ็ด ปี
นายรุนเล่าว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปี
เริ่มต้นราคาชามละ ห้า บาท จนถึงปัจจุบันชามละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
เพราะต้นทุนการผลิตมีราคาแพงขึ้นค่ะ
หากจะสั่งก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบที่ลืมรสชาติดั้งเดิม
ต้องสั่งเส้นเล็กแห้งชิมแล้วจะได้รสชาติหวานนำ
มีความหอมมันของถั่วลิสงป่น
ถั่วฝักยาวกรอบๆที่ลวกมาแค่พอสุก
เป็นความหวานที่กลมกล่อมเข้ากับเครื่องปรุงอื่นเป็นอย่างดีค่ะ

เมนูสุดท้ายนี่แนะนำนะครับให้สั่งเป็นเส้นเล็กแห้งสุโขทัย

ถูกต้องเรียกน้ำจะไม่บอก
ไม่รู้ว่าจะพูดว่าเรียกน้ำลายหรือน้ำย่อยก่อนดี

ออกมากระเด็นกระดอนหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวพาไปดูเมนูที่เป็นอาหารพื้นบ้านโบราณ
หาทานได้ยากในหลากหลายภูมิภาคกัน
ว่าจะมีเมนูไหนบ้างแล้วก็ถูกอกถูกใจขนาดไหนกันค่ะ
ชาวบ้านในตำบลนครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก

โดยชาวบ้านจะตัดไม้ไผ่ที่มีอยู่จำนวนมาก
ในพื้นที่นำไปใช้เป็นอุปกรณ์ในการทำอาหาร
หลามไก่หลามกบหลามปลาและข้าวหลาม
วันนี้นายสุพนัทศรีนวลจะโชว์ฝีมือทำหลามไก่
ซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษให้ได้ชม
โดยกรรมวิธีการทำไม่ได้ยุ่งยาก
เพียงนำเนื้อไก่ที่จะทำการหลามมาสับหรือหั่นเป็นชิ้นเล็ก
ก่อนนำไปคลุกเคล้ากับส่วนผสมต่าง
ตะไคร้ใบมะกรูดคาหอมกระเทียมผักชีไทย
มะขามเปียกพริกเกลือรสชาติตามชอบ
หลังจากนั้นกรอกใส่กระบอกไม้ไผ่ที่ล้างสะอาด
และนำมะขามเปียกก้อนเล็กใส่เข้าไป

ลักษณะคล้ายกับการเผาข้าวหลามประมาณหนึ่งชั่วโมง
พอสุกได้ที่แล้วเทไก่ที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่รับประทานได้เลยครับ
และนี่คือร้านไก่น้อยไข่ค้างรัง
ของนายเสน่ห์ชูภาราอายุ หกสิบเจ็ด ปี
ในหมู่บ้านแท่นดอกไม้อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่

และคนที่ขับรถไปมาที่มักจะจอดรถ
แวะชิมไข่ค้างรสชาติอร่อย กรอบนอกนุ่มในของร้านนี้
นายเสน่ห์บอกว่านำไข่ไปเสียบไม้ย่าง
พร้อมน้ำจิ้มพริกขี้หนูสดขายมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว

แต่ช่วงหลังวัตถุดิบมีราคาแพงขึ้น
จึงเริ่มขยับขึ้นราคาเรื่อย
ปัจจุบันขายไม้ละ ยี่สิบ บาท
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นยาบำรุงกำลัง
แต่ระยะหลังหากินค่อนข้างยาก
จึงไปรับไข่ค้างรังจากฟาร์ม
และดัดแปลงขายเป็นไข่ปิ้งแทนการต้มเหมือนสมัยก่อน

ชาวบ้านช่วยกันทำขนมแนรำหรือขนมเจาะหู
ซึ่งเป็นขนมโบราณสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ

บอกว่าช่วงหลังมีคนทำขนมชนิดนี้น้อยลง

หรือกิจกรรมต่างในหมู่บ้าน

เริ่มจากนำน้ำตาลแดงไปเคี่ยวให้เหนียว

แล้วนำแป้งข้าวเจ้าไปผสมนวดให้เข้ากัน
จากนั้นนำน้ำมันไปทาถาดหรือใบตอง

แล้วกดให้แบนบนใบตองหรือถาด

ขนมแนรำจะมีลักษณะกรอบนอก

คิดว่าน่าจะถูกอกถูกใจนะคะ

ช่วงนี้เดี๋ยวไปเอาใจคนที่ชอบทานข้าวหลามกันหน่อย
โอ้โหเขาบอกว่ามีสูตรเด็ดทั่วทิศทั่วไทยเลย

แต่ว่าทำด้วยภาชนะที่เป็นกะลา
จำได้ดิฉันคุ้นแล้ว

ที่ใต้ก็ไอเดียเจ๋งไม่แพ้กัน
นายตันติกรสุขคุ้มอายุ ยี่สิบสอง ปี
ชาวอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
และญาติกำลังช่วยกันปอกลูกมะพร้าวน้ำหอม
ก่อนเจาะส่วนหัวเก็บน้ำมะพร้าว
แล้วขูดเนื้อภายในให้ตกอยู่ก้นลูก

นำไปใส่เตาอบจนกลายเป็นข้าวหลามในมะพร้าวอ่อนค่ะ

นายตันติกรเล่าว่าจากเดิมทำข้าวหลามในกระบอกไม้ไผ่ทั่วไป
แต่ช่วงหลังในพื้นที่เริ่มจะหาไม้ไผ่ที่จะใช้ทำข้าวหลามยากมากขึ้น
จึงต้องหาสิ่งที่มาแทนกระบอกไม้ไผ่
จึงลองนำเอามะพร้าวน้ำหอมอ่อนไปทดลอง
ช่วงแรกใช้วิธีเผากับถ่าน แต่ไม่ประสบความสำเร็จ
จึงได้ทดลองใช้เตาอบแทน
จนได้สูตรที่ลงตัวและเริ่มนำออกขายให้ลูกค้า

แต่ต้องสั่งจองล่วงหน้าถึงสองวัน
เมื่อลูกค้าได้กินก็เริ่มมีการตอบรับที่ดี
เนื่องจากรสชาติหวานมันและมีกลิ่นของมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
ลีลาการเต้นของแม่ค้าขายข้าวหลามที่เห็นอยู่นี้คุ้น
ค่ะ คล้ายกับท่าเต้นที่กำลังฮิตกันอยู่ในหมู่วัยรุ่น
จึงกลายเป็นที่มาของชายาข้าวหลามสายย่อนี่แหละค่ะ
ลีลาแม่ค้าแต่ละร้านก็ยังแตกต่างกันไป
กลายเป็นสีสันสร้างความสนุกสนานให้กับผู้คนอีกด้วย
ก่อนหน้านี้ข้าวหลามสายย่อจะเป็นที่รู้จักกันในชื่อข้าวหลามบกอุดร
เพราะร้านขายข้าวหลามส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพ
ช่วงระหว่างบ้านสี่แจไปจนถึงบ้านนาดีอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี
รวมระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร และนอกจากลีลาของแม่ค้าสาวๆที่สร้างจุดเด่นให้กับข้าวหลามแล้ว
หลามสายย่อยังมีรสชาติอร่อยมีความใหม่สดผลิตวันต่อวัน
และใช้วัตถุดิบหลักที่เป็นข้าวเหนียวชั้นดี
ป้ามาลีสนไทยสงอายุ หกสิบแปด ปี ซึ่งเป็นต้นตำรับข้าวหลามสายย่อ
เพราะเป็นผู้ริเริ่มข้าวหลามขายเป็นคนแรก และเมื่อชาวบ้านในพื้นที่ทำข้าวหลามกันมากขึ้น
จึงเปิดตลาดใหม่ด้วยการชักชวนชาวบ้านนำข้าวหลามมาวางขายริมถนนมิตรภาพ
ความอร่อยของข้าวหลามสายย่อยังทำให้คุณป้ามาลีได้รับรางวัลการันตีจากหน่วยงานต่างๆ
แถมยังมีลูกค้าติดอกติดใจในรสชาติความอร่อยนำข้าวหลามไปขายต่างประเทศอีกด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ปีใหม่แบบนี้แนะนำนะครับใครที่เดินทางสายอีสานไปผ่านจังหวัดอุดรธานีก็ไปแวะชิมกันได้กับข้าวหลามสายย่อแบบนี้
ฉันซ้อมอยู่เผื่อปีนี้จะได้ไปขายบ้าง
ได้ข่าวว่าแม่ค้าแถวนั้นนี่เริ่มบ่นแล้วนะ ปวดเข่า บ่นว่า
เปลี่ยนจากข้าวหลามสายย่อเป็นข้าวหลามสายยืดก็ได้น่าจะดีนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปก็แวะเวียนอุดหนุนกันได้
เอาล่ะคุณผู้ชมยังไม่หมดเท่านี้เรื่องราวของของกินนะคะ
ช่วงหน้าค่ะตลอดกินเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปบุกกันว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยอะไรดีอะไรเด็ดกันบ้าง

โอ้โหเรียกได้ว่าเด็ดมากในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ
เริ่มกันที่เมนูเส้นละกัน

ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะครับมีหลายร้านหลายทีเด็ดเลยนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราจะพาไปที่แรก
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดจากจังหวัดพิศนุโลก
นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำห้อยไข่

ห้อยไข่แล้วเดี๋ยวพาไปดูก๋วยเตี๋ยวเต๊ปาก
เต๋ปากนี่ฟังดูเหมือนมันจะมีเรื่องยังไงไม่รู้
ก็เหมือนแบบเตะปากถูกอกถูกใจอะไรประมาณนี้

จะมีเมนูอะไรที่เป็นก๋วยเตี๋ยวและเด็ดกันบ้างติดตามกันเลยค่ะ
พูดถึงก๋วยเตี๋ยวห้อยขาต้องที่นี่เลย
จังหวัดพิศนุโลกเขาขึ้นชื่อมากอะ
แต่เดี๋ยวก่อน เรามีร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อแปลกมาแนะนำอีกร้าน
ร้านนี้มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวห้อยไข่
ใช่แล้วล่ะค่ะ ฟังกันไม่ผิด
ร้านนี้จะอยู่แถวถนนบ่ายพาสสี่แยกบ้านกลาง
เส้นทางตัดกับถนนสายพิศนุโลกสุโขทัย
ที่สำคัญร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยไข่ของแท้
ต้องมีม้านั่งยาวให้นั่งห้อยขา
และต้องมีไข่ห้อยไว้ให้เห็นแบบนี้
นายกิติพงศ์เฟื่องเพียรวัย สามสิบสอง ปี
เจ้าของร้านเป็นอดีตวิศวกรโรงงานแต่
เบื่อชีวิตมนุษย์เงินเดือนจึงลาออก
ก่อนจะกลับมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยไข่

มีลูกค้าแวะอุดหนุนไม่ขาดสาย
โดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาว

ไก๋เกิดจากความตั้งใจว่าจะใช้เก้าอี้แบบห้อยขา
และก๋วยเตี๋ยวทุกชามจะใส่ไข่นั่นเองล่ะค่ะ
แวบกันไปที่จังหวัดลำพูนนะเจ้า

ชื่อว่าแซ่บละมุน
อยู่ที่ลานจอดรถวัดดอยติขาเข้าเมือง
ร้านนี้เขามีไอเดียเก๋นะคุณ
โดยหน้าร้านมีป้ายติดโลโก้ช่องโทรทัศน์เกือบทุกช่อง
ดูแล้วเหมือนจะบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งนี้
มีโทรทัศน์ทุกช่องมาถ่ายทำและการันตีความอร่อยแล้ว
แต่เมื่ออ่านไปถึงบรรทัดก่อนสุดท้ายปรากฏว่า

เพราะมีข้อความว่ายังไม่มีโทรทัศน์ช่องไหนมาเลย
แม้แต่ช่องเดียว โอ้
ยน่าเห็นใจ
นายวิศนุกรเริ่มกุลเจ้าของร้านวัย สามสิบห้า ปีบอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจจะแอบอ้างทีวีทุกช่องหรือหลอกลวงผู้บริโภคแต่อย่างใดนะคะ
แค่เป็นมุกตลกขำๆเพื่อให้ลูกค้าได้อ่านแล้วมีรอยยิ้มเท่านั้นเอง
แต่หลังผุดไอเดียป้ายนี้ขึ้นมาก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ขาดสาย
จนถึงตอนนี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าถึงวันละหนึ่งร้อยชาม
ส่วนราคาถูกแสนถูกค่ะเริ่มต้นที่ชามละสิบบาทเท่านั้นเอง
ที่สำคัญเจ้าของร้านแอบกระซิบบอกว่า
ไทยรัฐทีวีได้มาประเดิมชิมก๋วยเตี๋ยวแล้วเป็นช่องแรกนะจ๊ะนะจ๊ะ
ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เรื่องชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็ไม่เป็นรองใคร
อย่างร้านนี้มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเต๋ปาก
เปิดขายอยู่ในเขตเทศบาลพนาอำเภอพนาค่ะ
เห็นชื่อกวนๆแบบนี้รสชาติอร่อยทีเดียว
แต่ละวันมีลูกค้าทั้งขาประจำและขาจอดอุดหนุนจนแน่นร้าน
นายธนวัฒน์แก่บุตรอายุ สี่สิบ ปีเจ้าของร้านบอกว่า
คำว่าเตะปาก ภาษาอีสานแปลว่าถูกปาก
ถูกใจ เตะตาก็ถูกตาต้องตา
จึงได้สโลแกน รสชาติเต๊ปากคนขายเต๊ตาลูกค้าติดใจ
กลายมาเป็นจุดขายของร้านนั่นเองแหละค่ะ
ส่วนเมนูก็มีให้เลือกทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ขายในราคาปากบวมหรือแบบธรรมดา สามสิบห้า บาท
ส่วนปากแตกพิเศษ สี่สิบบาทนะคะ
น้ำลายไหลไม่หยุดเลยบอกตรงคุณค่ะ
คุณผู้ชมด้วยเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้เนี่ย

คือดิฉันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบทานเมนูแบบเส้นมาก
เห็นแบบนี้แล้วไม่อยากจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ

เดี๋ยวได้ไปแน่แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งเรื่องราว

เรารวบรวมมาแล้วในปีที่แล้วเราไปชิมที่ไหนมาบ้าง
ผมแนะนำนะร้านนี้ที่จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ

เป็นอาหารไทยใช่ไหมคะส่วนอีกหนึ่งร้านค่ะร้านต้นข้าวจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า

อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมเจ้าของร้านเปรยวน
มีไอเดียอะไรครับในการที่จะเริ่มทำร้านอาหารนี้ขึ้นมาครับ
ไอเดียก็เมื่อก่อนก็เริ่มเพียงแค่อาหารตามสั่ง

แล้วก็ประกอบด้วยกับที่เรามีของสะสมของชอบของเรานะ

ก็ให้ลูกค้าได้ดูได้ชมระวังคอยอาหารไปอย่างงี้
ลูกค้าก็สนใจของสะสมของเรา

ทีนี้ผมก็เริ่มมีกำลังใจเริ่มที่ว่าเริ่มหามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เมนูที่เราวางอยู่นี่ควรจะไปชิมอันไหนก่อนดีครับ

เข้ามาก็หล่นปูหล่นปูมาผักสดครับ
ปลากระพงนพเก้า อันนี้เป็นเมนูสุขภาพ
งเลี้ยงนี่ก็เพื่อสุขภาพเหมือนกัน นี่ นี่คือหมู คอนโด ใช่ครับ
เมนูนี้เมนูสุดท้ายผมอยากจะนำเสนอเพราะว่าเป็นเมนูที่เพื่อสุขภาพอีกแล้ว

ท่ามกลางบรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนา โดยเฉพาะคนที่ชอบทานปลาและไก่
เพราะแต่ละเมนูที่ร้านครัวต้นข้าวแห่งนี้ รสชาติอร่อยไม่ธรรมดา
เจ้าของร้านคือพี่รุ่งศักดิ์ทิมใจทัศน์ที่กำลังออกลีลาสับไก่โชว์นี่แหละค่ะ
ชอบเข้าครัวทำอาหารมาตั้งแต่เด็กกระทั่งได้เปิดร้านเป็นของตัวเอง
จึงได้คิดเมนูบ้านๆที่มีสูตรความอร่อยไม่เหมือนใคร
ส่วนเมนูภูมิใจเสนอวันนี้มี สี่ เมนู
เอาเอาเอาเอาที่เห็นควันขโมงอยู่ไกลๆ ไม่ใช่อีแก้วปิ้งไก่นะคะคุณ
แต่คือเบื้องหลังความอร่อยของการทำไก่อบฟางตามวิธีโบราณโบราณ
นั่นก็คือการใช้ปี๊บคลุมก่อนจุดไฟเผาฟางทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง
จะได้ไก่ไทยแท้สีเหลืองนวลส่งกลิ่นหอมละมุนชวนหิวเลยล่ะค่ะ
เมนูต่อมาปลาช่อนอบฟาง เพราะสุพรรณบุรีเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์
ดังสุภาษิตที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว
อุ้ยปลาช่อนที่นี่เลยมีแต่ตัวโตโตขนาด big size ทั้งนั้น
น้ำหนักไม่ต่ำกว่า หนึ่ง กิโลกรัม เมื่อนำปลาไปเผาอบฟางจนสุก
ก็จะเห็นเนื้อปลาแน่นๆชวนลิ้มลองยิ่งนักล่ะค่ะ
ต่อกันด้วยเมนูผัดฉ่าปลาคัง รสชาติจัดจ้าน เนื้อปลาสดๆ
ผัดคลุกเคล้าด้วยเครื่องแกงกระชายพริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้า
ใส่ใบกระเพราเพิ่มความหอมแม่สีสันน่าทานชวนน้ำลายไหลซะแล้ว
และเมนูสุดท้ายนั่นก็คือปลาทับทิมโต้วารี
แหมแค่ชื่อก็ไม่เหมือนใคร เป็นการนำปลาทับทิมชุบแป้งลงไปทอด
จนเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อน ก่อนนำไปจัดวางในจาน
โดยการนำปลาตั้งขึ้นแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
จึงเป็นที่มาของชื่อปลาทับทิมโต้วารี
ราดด้วยน้ำปลาปรุงรสสูตรเฉพาะ พร้อมเสิร์ฟด้วยน้ำยำรสจัดจ้าน
ใครอยากพิสูจน์ความอร่อยไปกันได้ที่ร้านครัวต้นข้าวตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ
ตอนนี้นี่อยากได้ข้าวสวยร้อนแล้ว
คุณจะกินข้าวเปล่าแล้วก็ดูทีวีเอาเหรอ?
บางทีก็ต้องทำบางทีก็ต้องทำในวันที่เราไม่มีอะไรจ
ปลายเดือน เออน่าสนใจนะคะ
คนที่ไม่รู้ว่าจะไปทานอะไรที่ไหนในช่วงปีใหม่แบบนี้
นี่ก็เป็นสถานที่ที่เราแนะนำกันด้วย
ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูเมนูที่หาทานได้ยากกันบ้าง

คือเขาบอกว่าปลาลิ้นหมามันหาทานได้เฉพาะในช่วงหน้าหนาว
มันก็เลยหาได้ยากรวมไปถึงเมนูเปรี้ยว
แค่พูดก็น้ำลายแตกแล้วเมนูต่างที่ทำจากมะดันนั่นเองค่ะ
ปลาลิ้นหมาตากแห้งแม้จะดูหน้าตาแปลกประหลาด
แต่รสชาตินั้นบอกเลยว่าแสนอร่อย
รับรองค่ะว่าถูกใจใครหลายๆคน
ซึ่งเมนูปลาลิ้นหมาเป็นอาหารที่จะได้รับประทานกันเฉพาะในช่วงหน้าหนาวเท่านั้นนะคะ
และด้วยความที่หายากนี่เอง
จึงทำให้ปลาลิ้นหมามีราคาแพงถึงกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
และวางจำหน่ายเฉพาะจุดอย่างตลาดกลางสินค้าเกษตรบางแห่งในจังหวัดชัยนาทเท่านั้นค่ะ
ซึ่งลูกค้าที่นิยมเนื้อปลาชนิดนี้ เมื่อพบเห็นต่างก็พากันเลือกซื้ออย่างถูกอกถูกใจ
ชนิดที่เรียกได้ว่ารุมซื้อกันเลยทีเดียว
ส่วนวิธีการทำปลาก็ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่ควักไส้ขอดเกล็ดทำความสะอาดเท่านั้น
สำหรับเมนูที่นิยมนำปลาลิ้นหมาไปปรุงเป็นอาหารหนีไม่พ้นการนำไปทอดกรอบ
แต่ก็สามารถนำไปทำเมนูอื่นได้อีกอย่างนะคะ
เมนูปลาลิ้นหมาย่างซีอิ๊วและสเต็กปลาลิ้นหมา
ไปดูอีกเมนูอร่อยของจังหวัดนครนายกกันบ้างค่ะ
ว่ากันว่าชาวบ้านที่นี่เขามีแนวคิดนำลูกมะดัน
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าส้มไม่รู้ถอย
รสชาติเปรี้ยวเข็ดฟันไปแปรรูปเป็นอาหารสูตรพิเศษถึงสองเมนูด้วยกัน
กับเมนูที่มีชื่อว่าปูนานึ่งซีฟู้ดมะดัน
และปูนาชุบแป้งทอดน้ำจิ้มมะดัน
ส่วนวิธีทำไม่ยุ่งยากเมื่อเตรียมอุปกรณ์เครื่องปรุงพร้อมเสร็จก็ลงมือทำกันเลย ด้วยการนำปูนาสดๆไปล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วนำไปคลุกเคล้าลงในแป้งอเนกประสงค์ที่ละลายน้ำไว้
จากนั้นนำไปทอดให้พอเกรียมจนสุกเป็นสีเหลืองนวลอย่างที่เห็น
มาถึงหัวใจสำคัญของเมนูนี้คือการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด
ไม่รอช้านำลูกมะดันไปล้างน้ำสะอาด
นำมีดสับเอาเฉพาะเนื้อของผลมะดันแล้วคั้นน้ำออก
ตำกับกระเทียมพริกขี้หนูและเกลือให้เข้ากัน
ปรุงรสตามชอบก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้านนำไปราดลงบนตัวปูนึ่งให้รสเปรี้ยวเข้ากันอย่างลงตัว และสามารถนำน้ำจิ้มซีฟู้ดมะดันไปรับประทานคู่กับปูนาชุบแป้งทอดเพิ่มรสชาติความแซ่บตัดกับความกรอบของเนื้อปูแหม่ช่างน่ารับประทานจริงๆสำหรับลูกมะดันนอกจากจะมีทั้งวิตามินซีและวิตามินเอ
การขับเสมหะ แก้เจ็บคอ แก้ไอ เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยเสริมประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกัน มีแคลเซียมและฟอสฟอรัส เสริมสร้างกระดูกและฟันอีกด้วยนะคะ

เดี๋ยวได้พักแล้วเดี๋ยวช่วงนี้พักกัน
สักครู่กับช่วงหน้าเนี่ยมีโชว์ดีในรอบปีที่ผ่านมา